พาไปดูคลิปหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับพระนะพระฉันข้าวพระฉันเพลเนี่ยนะครับ
ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าพระฉันข้าวในบาทเนี่ยเวลาเราเรานึกถึงคำนี้ผมคิดว่าก็มีหลายท่าน
ก็อาจจะเคยเห็นถูกไหมแต่ว่าพระรูปนี้เนี่ยท่านฉันข้าวในบาทเนี่ย
คือฉันข้าวในบาทจริงๆตอนแรกก็นึกไม่ออกเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูภาพพร้อมๆกันคุณผู้ชมฮะ เอาเบิ่งเอา นี่ได้ผู้ให้ความนี่ได้ผู้ให้ความร่วมมือ ว่าเป็นตาแสบเนาะ แต่ว่าผมว่า เปิดน้ำมาเร็ว
เบิดนี่คือสิออกจากบาตรบ่ได้หรอก สงสัยเนี่ยไปไงสิหัว ท้องเต็มก็จะได้เอาออกได้เนาะบัดนี้ เนี่ยครับผมไม่ได้โกหกนะฮะ ก็ในบาทก็ในบาทจริงๆในบาทจริงๆแล้วก็คือผมก็ไม่แน่ใจสาเหตุนะฮะ ก็ในบาทจริงๆ
แต่ว่าก็ดูอบอุ่นดี นะครับตอนที่พระท่านฉัน คือก็ เอาจริงๆถ้าบอกว่าพระฉันข้าวในบาตรแล้วเห็นภาพแบบนี้
เราก็ขำแต่สุดท้ายแล้วมันก็มีดราม่าเกิดขึ้นจนได้ ครับใช่โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
มีคำถามเลยทันทีว่าอย่างแรกคือท่านทำแบบนี้ทำไมใช่ไหมครับ
เขามีการถวายให้วัดนะฮะเป็นบาทสเตนเลสขนาดใหญ่นะครับราคาระบุว่า สองหมื่น บาท นะฮะ สองหมื่น บาท

โอ้โหใหญ่มากนะก็ถึงขนาดที่ว่าก็เข้าไปฉันอยู่ในบาทได้เนี่ยนะครับ

หลังจากนั้นครับเราก็เดินทางไปสอบถามทางพระครูอุบลเขมาพรฮะรองเจ้าคณะอำเภออาจสามารถที่ร้อยเอ็ดนะครับ
เจ้าอาวาสวัดอุบลบรทิพย์นะพระที่ฉันข้าวในบาทท่านเนี่ยเล่าด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะครับ

บอกว่ามีการจัดงานนะครับเขาเรียกว่างานถนนวัฒนธรรมเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่นะครับ
ตามนโยบายของทางอำเภอเห็นบอกว่ามีอยู่สิบตำบลนะครับ
ลงไปนั่งฉันนะครับตามที่เห็นในคลิปเลย
เพราะคิดว่าท่านเนี่ยน่าจะเป็นพระรูปแรกที่ฉันเข้าในบาทจริง
ผมว่าไปฟังเสียงท่านหน่อยแล้วกัน
ไปฟังหน่อยฮะ โยมเคยบอกว่าสันเขาในบาทก็เลยเบิ้งที่เขาบาทให้เบิ้งเนี่ย แล้วเขาไปเราก็ไปสัน อ่าสันเขาในบาทอันนี้มันเป็น
ติธรรมะธรรมะ สันเขาในบาตรของจริงแล้วก็สังคมคิดว่าเออมันถือหรือบ่ถือแล้วแต่สังคมที่ตีแพ้ไปเพราะว่าสังคมนี่มันอ่าตามหลักของพุทธศาสนาว่าอ่าเขาธรรมวิจารณ์
หลวง พ่อท่านก็แบบ โบ๊ะบะเหมือนกันเนาะแต่ว่าโอเคพอมันมีภาพอย่างนี้ออกมามันก็มีคำถามใช่ไหมครับเสียงวิจารณ์ซึ่ง ท่านก็บอกว่าท่านก็ก็รับไว้เป็น สิทธิ์ของเขานะครับ อา ค่ะ ค่ะค่ะ อืมอืม ค่ะ